จังหวะตกลุมรัก

จบไม่ลง ความรักเหรอหรือว่า
เปล่าเราโดนหลานโต

ก็น้องเอลีเซียลูก

มาหมั่นเขี้ยวจริงแก้มเกิ้มน่ารัก

นะคะแล้วก็เผลอเอาไปเทียบเอ๊ะน้อง

นะคะก็รวบรวมมาเทียบมาให้ดูชัดเลยค่ะ

สายพี่พาลูกชายฝาแฝดของแม่ชม

คุณผู้ชมอันนี้ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยเหมือนนะ

เทียบไปดูนะคะหลายคนในโลกโซเชียลบอกเลย
คุณผู้ชมมีความคล้ายพี่พายุอยู่บ้างนะ
ความกลมความแก้มน่าเอ็นดูมาก
ดูดิดูดิเขาโครงมาเลยเนาะหรือจะเป็นคน

น้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของแม่ชมนะคะ

ความลูกสาวความละมุนความตะมุตะมิความหน้าหวานนะคะ
ก็พอจะมีเขาโครงที่แบบเอลิเซียจะคล้ายพี่สาวอยู่เหมือนกันนะคะ
หลายคนบอกแบบนี้เนาะเขาเป็นแบบว่าญาติกันอะเนาะ

แต่พอเราเห็นภาพที่เอามาเทียบกับแม่แพทย์นะคะ
คุณยายคุณทวดเข้าไปโอ้โหร้องอ๋อเหมือนกันนะนี่เหมือนเหมือนกันนะ
หลายคนในโลกโซเชียลบอกว่าอุ๊ยน้องน่าจะได้ความสวยมาจากบ้านของคุณแม่แน่นอน
คุณแพทิเซียเขาเป็นนางเอกดังแล้วคุณแม่เขาสวยมากสวยระดับนางงามเลยอะ
เห็นแล้วก็โหโดยเฉพาะตรงนี้เลยคุณผู้ชมรอยลักยิ้มแก้มบุ๋มของน้องที่ได้มาตามแบบฉบับคุณแม่คุณยายและคุณทวด
เรียกว่าเป็นแก้มบุ๋มเป็นรักยิ้มรุ่นสู่รุ่นแบบนี้เลย
เพราะอยู่ข้างซ้ายเนาะลักยิ้มของน้อง
ก็เหมือนพ่อครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะเหมือนพ่อครึ่งนึงแม่ครึ่งนึงและ
ก็ต้องดูกันไปยาวนะคะเพราะว่าด้วยความที่เด็กนะคะ
โตขึ้นมาก็จะมีพัฒนาการแบบว่า
ความหน้าโครงหน้าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
น่ารักน่าชังเป็นที่สุดแก้มเนี่ย

คุณพ่อเขาหลงหนักมาก